คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อครับกระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้ร่วมมือกันกับภาคเอกชนนะครับ
ลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อสนับสนุนในการออกแบบอาคาร และก็สิ่งปลูกสร้างให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่ออนุรักษ์พลังงาน
เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
อาคารห้างสรรพสินค้าที่ออกแบบด้วยกระจกสะท้อนแสง ผนังคอนกรีตมวลเบา และช่องอากาศกันความร้อนใต้หลังคา
คือโมเดลตัวอย่างของโครงสร้างอาคารประหยัดพลังงานที่กระทรวงพลังงาน
โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ส่งเสริมให้ภาคเอกชนในกลุ่มผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ห้า รายใหญ่ในประเทศไทย
ลงนามบันทึกความร่วมมือส่งเสริมการออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงานตามกฎหมาย
และส่งเสริมบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อการอนุรักษ์พลังงานตามแผนบูรณาการพลังงานของประเทศค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะออกมานะครับ
ผู้ประกอบการทั้งห้ารายวันนี้ก็ถือว่าสมัครใจในการที่จะดำเนินการก่อนที่กฎหมายจะออกมา
ถือว่าเป็นการดำเนินการเพื่อ การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพตามแผนที่กระทรวงพลังงานวางแผนไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการเองผู้ซื้อแล้วก็กระทรวงพลังงานและภาพรวมของประเทศไทยด้วยครับ
เข้าใจว่ากฎหมายตัวนี้จะมีอีกหนึ่งใบอนุญาตที่จะเป็นตัวที่อนุญาต
แล้วก็เข้าไปดูว่าโครงการนั้นมีความสามารถในการประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหน
นอกจากนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ยังร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย
ปรับปรุงร่างกฎหมายกำหนดประเภทหรือขนาดอาคาร
และมาตรฐานหลักเกณฑ์ในการออกแบบอาคาร เพื่อการอนุรักษ์พลังงาน พุทธศักราช
และจะนำร่องใช้กับอาคารขนาดใหญ่พื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรขึ้นไป
และทยอยบังคับใช้กับอาคารพื้นที่ตั้งแต่ สองพัน ตารางเมตร ภายในปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน